ให้รักแล้วก็เคยรอมา
เปลี่ยน แล้ว เอสเจ็ดเอ็ด ไป แล้วไม่รอแล้ว ไม่ไหวแล้ว ใช่ไหม แล้วไม่ กล้าใช่ไหมใช่

เพราะว่ากระแสออกมาต่อเนื่องเรียกเครื่องคืนมาแล้ว

ทีนี้เขาก็เลยประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว

โอ้โหพอเถอะค่ะลืมชื่อนี้ไปเลยอย่างนี้หรอ

ใช่คือเสียอย่างเดียวคือเรื่องแบตเตอรี่

ก็เลยเรื่องใหญ่ไงใช่ค่ะจำเป็นที่จะต้อง

บริษัทได้ติดต่อไปยังคู่ค้าทั่วโลก
แก่เครือข่ายตัวแทนจำหน่าย
ให้หยุดจำหน่ายแล้วก็หยุดโครงการแลกเปลี่ยนเครื่อง

โอ้โหเดือดกันทั้งวันเหมือนกันนะคะสำหรับข่าว
สื่อต่างประเทศรายงานในเวลาเย็นๆของประเทศไทย
ยืนยันว่าบริษัทได้ตัดสินใจ
หยุดจำหน่ายแล้วก็ยุติการผลิต
เนื่องจากยังพบปัญหาของการระเบิด

นะคะ สำหรับเหตุการณ์ระเบิด
ยังคงมีรายงานการเกิดเหตุขึ้น

อยู่ตรงหน้ากล่องบอกว่าอันนี้เรียบร้อยแล้วตรวจสอบแก้ไข
แต่แม้แต่เครื่องที่ถูกแก้ไขเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตื่นขึ้นมามีเสียงแปลกค่ะ
รู้ตัวอีกทีก็พบว่าในห้องนอนของเขามีควันสีดำเต็มไปหมด

ซึ่งเขาก็ได้นำไปเปลี่ยนเป็นเครื่องที่ทดแทนเมื่อสัปดาห์กว่าเท่านั้นนะคะ
โดยผลจากเหตุไฟไหม้ในเครื่องครั้งนั้น
ทำให้เขามีอาการอาเจียนออกมาเป็นสีดำด้วย
ก็เลยวินิจฉัยว่าเขาเป็นหลอดลมอักเสบเฉียบพลันนั่นเองค่ะ

ด้วยความที่มันดันมีผลกระทบถึงขั้นชีวิตเนี่ยคนก็เลยขยาดอะ
ใช้คำนี้ดีกว่าแล้วตอนนี้เราจะเหลืออะไรล่ะ
ต้องบอกว่าหลังจากที่ข่าวนี้ออกไป
มูลค่าบริษัทหายไปหกแสนล้านบาทภายในวันเดียวเลย

จริงต้องพูดว่าตีตลาดมาได้เยอะมาก
ซึ่งจริงแล้วถ้าตัวนี้ไม่มีปัญหาเนี่ยน่าจะตีตลาดทุกตลาด

เกือบจะแบบ สำเร็จตีชนะแล้วนิดเดียว ใช่

รู้สึก feeling มันได้อะค่ะ แล้วก็กล้องก็ดีมาก ค่ะ
จะบอกว่าคือเขาตอบโจทย์ดีจริงสำหรับชีวิตคนเมืองปัจจุบันนี้นะคะ

คือต้องปิด เครื่องแล้วก็ เลิกใช้เลยเหรอคะ ปิดเครื่องเลย เลิก
คือคิดว่าคงมีน่าจะมีมาตรการในการที่จะเยียวยาล่ะ

ต้องเป็นแบบนั้นไม่อย่างนั้นอาจจะเสียหายหนักกว่านี้
คุณผู้ชมส่งข้อความกันเข้ามาเยอะเลยค่ะ
เรานั่งอ่านทุกข้อความนะคะส่งกันมาได้อย่างต่อเนื่อง
คนบอกว่าเคยเจอเคยเห็นไม่เหมาะนะคะ
ก็ส่งกันมาได้มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ในทุกประเด็นข่าว